เรื่องเกี่ยวกับการยิงปืนขึ้นฟ้า

ก็ถือว่าจองพื้นที่ข่าวมาตลอดทั้งปีเลยนะคะ

แล้วก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเก้านัด
เพราะฉะนั้นในโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์เพียบเลย
เดี๋ยวไปดูวินาทียิงกันก่อนเลยค่ะ

พี่เสกพี่เสกทำแบบนี้ทำไม

สองเรื่องของอันตรายต่อชีวิตของคนอื่น

ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เมื่อสักครู่คือยิงขึ้นฟ้าเก้านัด
แล้วก็นัดสุดท้ายคือยิงลงดินนะคะ

นี่แหละค่ะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
ซึ่งคุณเสกเขามีการนำอาวุธปืนออกมายิง
แล้วก็เพจดังเนี่ยมีการแชร์กันนะคะ
รวมถึงตั้งคำถามด้วยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยทำไม
ทำไมถึงมีการพกปืนมาในที่สาธารณะแล้วก็ยิงกลางวัดแบบนี้
ถ้าเกิดว่าลูกปืนเนี่ยมันไปตกใส่ใครจะรับผิดชอบไหวไหม คือในโซเชียลบอก ถ้าลูกปืนไปตกใส่ใครพี่เสกรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหม
เขาถามตรงพี่เสกจะทำยังไง
ทีนี้คนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
ตำหนิการกระทำของคุณเสก
พูดถึงความเหมาะสมแล้วก็พูดถึงเรื่องอันตราย
อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของผู้อื่นนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ตรวจสอบค่ะ ปรากฏว่างานที่มีการไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
คือคุณเสกไปร่วมร้องเพลง
ในงานสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีไทยครบ สองร้อยห้าสิบ ปี
หน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช

หลังจากนั้นก็มีการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก

ก่อนที่จะเดินไปที่วัดก็มีการสักการะจุดธูปเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม
บริเวณหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
แล้วก็นำปืนที่พกมาที่คุณผู้ชมเห็นกล้องเขาก็ไลฟ์ตามไป
ยิงขึ้นฟ้าเก้าแล้วก็ลงดินอีกหนึ่ง
เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อค่ะ
ติดต่อไปยังผู้จัดการคุณเสก

บอกว่าการยิงเนี่ยนะเป็นการยิงถวายพระเจ้าตาก
แล้วคนในงานก็ยิงถวายกัน
ส่วนตอนนี้ตัวคุณเสกเองไม่อยากจะชี้แจงอะไร

เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเสิร์ตที่หนองคาย
ส่วนวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยมีงานที่พัทยานะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าวันนี้จะมีการออกมาพูดอะไรไหม
อย่าไปยิงอีกนะฮะพี่ที่พัทยาอีกนะฮะ
ซึ่งนอกจากกรณีที่เกิดขึ้นของคุณเสก

ช่วงปีใหม่ต้นปี หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยจำได้ไหมคะคลิปนี้
กรณีที่นักศึกษาปีที่ สาม มหาวิทยาลัยย่านรังสิต

คนในโลกโซเชียลก็กระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันค่ะ
หลังจากนั้นเธอก็ออกมาขอโทษว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
แล้วก็แม้ว่าจะรู้ว่าผิดกฎหมายเนี่ยด้วยความคึกขนอง ครับ
แต่ก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหายิงปืนในเขตเมืองหมู่บ้านชุมชนนะคะ
ข้อหานี้ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสิบวัน
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ

ไปทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น
อันนี้มีโทษถึงประหารชีวิต
หรือว่าอาจจะจำคุกตลอดชีวิตนะคะ นะครับ
ก็ปีใหม่สุขใจไม่ยิงปืนขึ้นฟ้ากันนะครับ